วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบส
สิ่งที่แกเป็นก็น่าจะเจ็บปวดมาก น่าจะทรมาน
หนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งไทยรัฐได้พาดหัวข่าวใหญ่ถึงเหตุการณ์ฆาตกรรมอำพราง
ที่สยดสยองช็อกคนทั้งประเทศเมื่อมีการพบศพหนุ่มใหญ่
ถูกฆาตกรรมด้วยอาวุธปืนและถูกราดด้วยน้ำกรดจำนวนมาก
จนศพเละไม่มีชิ้นดี ก่อนถูกนำมาฝังดิน
โดยที่บริเวณใกล้กันนั้นก็พบซากรถยนต์ถูกไฟเผา
และนำมาฝังดินอีกด้วยด้านลูกสาวผู้ตาย
ที่โพสต์ตามหาพ่อในโซเชียลมีเดียก็ได้พบความจริงที่โหดร้าย
ว่าพ่อถูกจัดฉากฆาตกรรมอย่างโหดร้าย
โดยกลุ่มผู้มีอิทธิพลถึง แปด คน
จากเบาะแสตลอดสิบวันที่ครอบครัวตามหานายสุชาติ
บังฟิตยิงสาดฝังล้างหนี้สามแสน
ย้อนกลับไปก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดขึ้น
นายสุชาติขาวล้วนอายุห้าสิบสี่ปี
และนายสุริยาเริงสมุทรหรือบังฟิตอายุ สามสิบเอ็ด ปี

เนื่องจากเคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติด

ทั้งสองก็ยังคงติดต่อกันเรื่อยๆ
จนกระทั่งบังฟิศได้ติดต่อนายสุชาติ
ขอให้ช่วยเดินเรื่องการกู้เงินจากสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง
เป็นจำนวน สามแสน บาท
โดยบังฟิศตกลงกับนายสุชาติไว้ว่า
ถ้าได้เงินมาจะแบ่งให้นายสุชาติ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
นายสุชาติจึงช่วยเดินเรื่องให้

แต่บังฟิศก็เบี้ยวไม่ได้แบ่งเงินให้นายสุชาติ

นายสุชาติทวงเงินจำนวนดังกล่าวมาหลายต่อหลายครั้ง

จนกระทั่งวันที่ สาม พฤษภาคม สอง
บังฟิศบอกให้นายสุชาติมาหาตนที่บ้าน
โดยอ้างว่าจะจ่ายให้ก่อน ห้าหมื่น บาท
นายสุชาติจึงได้ขับรถเก๋งสีขาว
ออกจากบ้านพักในอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
มาที่บ้านของบังฟิตที่อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองทะเล

เมื่อนายสุชาติมาถึงบ้านบังฟิตยังไม่ทันลงจากรถ
บังฟิศก็ลั่นไกใส่นายสุชาติทันทีสามนัด
แต่ยิงไม่โดนทำให้บังกิบหลีพี่ชายของบังฟิต

กระสุนเข้าที่หน้าอกและขมับซ้ายจนนายสุชาติเสียชีวิต
หลังสังหารนายสุชาติบังฟิตและพรรคพวกได้ทำการขุดหลุม
บริเวณสวนปาล์มข้างบ้านห่างจากที่เกิดเหตุหนึ่งร้อยเมตร
และนำร่างนายสุชาติโยนลงหลุม
แต่ก่อนที่จะฝังร่างนายสุชาติบังฟิตและพวก
ใช้น้ำกรดราดศพนายสุชาติถึง ยี่สิบสี่ ขวด
เพื่อหวังทำลายศพเท่านั้นยังไม่พอ
ยังได้นำรถเก๋งของนายสุชาติไปเผาทำลาย
พร้อมกับขุดหลุมฝังดินด้วยเช่นกัน
หลังก่อเหตุพรรคพวกบางส่วนของบังฟิต
ได้หลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดพังงา
ส่วนบังฟิตหลบหนีไปที่จังหวัดขอนแก่น
หลังการหายตัวไปอย่างลึกลับของนายสุชาติ
นางสาวนฤพรขาวล้วนลูกสาวนายสุชาติ
ได้ประกาศตามหาพ่อผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
และได้มีข้อความปริศนาจากพลเมืองดีส่งมาหาเธอ
ว่าพ่อถูกฆาตกรรมฝังดินอย่างเหี้ยมโหด
ในสวนปาล์มแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่
ตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม โดยระบุชัดเจนว่า
ผู้ก่อเหตุคือบังฟิต
พร้อมพรรคพวกอีก เจ็ดถึงแปด คนและกำชับเธอว่า
ให้หาตำรวจที่เชื่อใจได้เพราะผู้ก่อเหตุเป็นผู้มีอิทธิพล
หลังจากนั้นลูกของนายสุชาติก็ไม่สามารถติดต่อกับผู้ใช้รายนี้ได้อีกเลย
ลูกสาวของนายสุชาติจึงได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
วันที่ สิบสาม พฤษภาคม
เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นรถของนายสุชาติเข้าไปที่บ้านของบังฟิต

จึงยกทีมเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุทันที
หลังการบุกค้นรังบังฟิตตำรวจพบปลอกกระสุนเก้ามอมอ.
ตกอยู่ในพื้นที่สวนปาล์มข้างบ้านห่างไปอีกหนึ่งร้อยเมตร
พบหลุมดินที่เพิ่งขุดใหม่ เมื่อขุดดูพบร่างไร้ลมหายใจของนายสุชาติ
นอนคว่ำหน้าสภาพเน่าเฟะ
ห่างไปอีกเจ็ดร้อยเมตรก็พบหลุมที่ฝังซากรถเก๋งที่ถูกเผา
เมื่อขุดขึ้นมาก็พบตัวรถมีรอยกระสุนจำนวนปลอกกระสุนที่ตก
กับรอยกระสุนที่ศพและซากรถก็สอดคล้อง
กันพอดีหลังพบศพศาลจังหวัดกระบี่ออกหมายจับบังฟิตทันทีพร้อมกับบังกิบหลีพี่ชายและบังเลาะผู้เป็นน้องชายต่อมาวันที่สิบห้า
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บังเลาะน้องชายของบังฟิตก็ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.อ่าวนางพร้อมทั้งให้การสารภาพว่า
บังฟิตและบังกิบหลีเป็นผู้ก่อเหตุจริงส่วนตนเป็นผู้ออกไปจ้างวานคนขับรถแบ็คโฮมาขุดหลุมฝังซากรถของนายสุชาติ
โดยหลอกผู้รับจ้างว่าจะขุดหลุมฝังวัวตายสามตัวจากการเข้ามอบตัวของบังเลาะทำให้รูปคดีมีความชัดเจนมากขึ้นทราบ
ตัวผู้ร่วมก่อคดีทั้งหมด แปด คน
แบ่งเป็นกลุ่มที่ร่วมลงมือฆ่า

ขุดหลุมฝังจึงได้ออกหมายจับคนที่เหลือเพิ่มเติม
เบาะแสทั้งจากบังเลาะและจากพยานทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
สามารถบุกจับคนร้ายได้เพิ่มอีกหลายรายขณะพยายามหลบหนีสื่อเอง
ก็ประโคมข่าวคดีนี้อย่างหนักสร้างความกดดันให้บังฟิต
และบางกิบหลีอย่างมากและในที่สุดวันที่ ยี่สิบสอง
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บังฟิตที่หลบหนีอยู่ที่จังหวัด
ขอนแก่นก็ทนแรงกดดันไม่ไหวจึงขอเข้ามอบตัว
พร้อมทั้งยอมรับสารภาพทุกอย่างจนได้เบาะแสของผู้ร่วมก่อเหตุ
คนอื่นๆที่หลบหนีอยู่ครบทุกคนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
สามารถตามจับได้ครบทั้งแปดคน
และล่าสุดวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา
ศาลชั้นต้นตัดสินให้บังฟิตและพวกถูกจำคุกตลอดชีวิต
และให้จำเลยทั้งหมดร่วมกันชำระค่าเสียหายให้ญาติผู้ตาย
เป็นเงินรวม ห้าล้านสามหมื่นห้าพัน บาท